คุณผู้ชมคะมาที่วงการแรปเปอร์กันบ้างดีกว่านะ
ช่วงนี้ความแรปความแรปเนี่ยบอกเลยว่ามาจริง
แรงมากนะ ลิ้นดิฉันเป็นอะไรนะคุณผู้ชม
ความแรปนะคะแจ้งเกิดนะคะ
เป็นแรปเปอร์มานานนานนะคะสำหรับหนุ่มแชมป์คนนี้
เขามีฉายาว่าแชมป์มายราบค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าออกมากี่เพลงกี่เพลงนะ
ไม่ใช่แค่หลักร้อยวิวนะเป็นหลักร้อยล้านวิวคุณผู้ชมค่ะ
ประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ
แต่ว่างานนี้เจ้าตัวก็มีหวั่นหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
แรปเปอร์ลูกใหม่มาแรงเหลือเกินนะคะแล้วก็ที่สำคัญคนนี้แรปเปอร์คนนี้มีแฟนสวยด้วยนะ
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีของชาวฮิปฮอปฮะ
เพราะว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นฮิปพอปขึ้นเป็น mainstream ในส่วนให้เลือกฟัง
ไม่ว่านอกจากป๊อปล็อก อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างนี้ฮะ
แรปเปอร์จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปครับผม แต่ด้วยความที่เราสักเสกอะไรเงี้ยกลัว
คนมองแบบว่าดูโหดอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะมองว่าผมโหดด้วย
หน้าตาที่แบบเป็นอาวุธที่แก่ขนาดนี้ด้วย ได้ ขนาดนั้นไหมคะ
ไม่ครับผมจริงไม่โหดนะครับไปฟังเพลงผมก็จะรู้ว่าเพลงผมหวานมากเลย
นสวยมากใช่ไหมคะ ก็นิดนึงครับนิดนึง
เขาห่วงไหมครับบางทีเรามาทำงานอย่างนี้เจอสาวอะ

แฟนแรปเปอร์เนี่ยต้องสวยด้วยนะคะ แล้วก็หนุ่มคนนี้ก็มีผลงานปังๆ ให้เราได้ดูกันมากมายเลยนะ